นำรายการไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับขวามือผมมุมแดงครับนักมวยจากเมืองทับหลังจังหวัดบุรีรัมย์จอมฝีมือนะครับรายนี้ฝนหลวงสิทธิ์บุญมีครับ
ขณะที่ซ้ายมือผมนักชกจากแดนสตอนนะครับรายนี้นี่แหมอาวุธครบเครื่องครับศอกคมมากๆนะครับจากพัทลุง
เขาคือขุมทรัพย์อีเกิลมวยไทยครับ อ่าสวัสดีสองรอบเลยนะ พี่พูดนานไม่จบสักทีอ้าววันนี้พร้อมไหม

ก็เต็มที่ครับผม

ก็ขอพี่น้องชาวใต้เป็นกำลังใจแรงเชียร์นี้
ผมกุมรับอีเกิลมวยไทยเต็มที่ครับผม

มีอะไรมาฝากน้องเขาบ้าง ก็วันนี้บนเวทีเต็มที่ครับก็มีทุกลูกครับ

วยคู่นี้ต่างศึกต่างสายครับ

ติดตามวิทยาก่อนเลยครับ ฝ่ายแดง มวยฝีมือไอคิวแหลมเตะต่อยสาดแข้งแรง หักเหลี่ยมเหนี่ยวแทง ขยี้ดัก เขาคือฝนหลวงสิทธิ์
มี พร้อมขย่ำกับฝ่ายน้ำเงิน
จอมโหดร้อยลีลาแดนใต้

ขุมทรัพย์อีเกิลมวยไทย

กรรมการไพทูลกบกลาง

และกรรมการ วรศักดิ์

และน้ำเงิน สี่แปด ครับ
เสือใต้กับสิงห์อีสานครับ
มุมแดงนี่จาก ประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายสิทธิ์บุญมีนะครับของอาจารย์บุญ บุญมีแพ้วพลสงครับ
แล้วก็มีพี่เปเล่เกียรติทรงฤทธิ์นะครับ
คอยดูแลการฟิตซ้อมด้วยขณะที่มุมน้ำเงินนี่
นักมวยใต้จากแดนสตอครับ

ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายสวิตยิมนะครับมีพี่เอลิฟอร์เนียซาวน่าดูแลการฟิตซ้อมอยู่ครับ
ไม่เคยเจอกันมานะครับมวยคู่นี้ถือว่าเป็นมวยอีกคู่หนึ่งที่มีเสน่ห์นะครับ

มุมแดงก็ชกอยู่ศึกเพชรสุภาพันธ์กับเสียบู้นะครับ
ขณะที่น้ำเงินนี่ก็อยู่ในกลุ่มพลังใหม่ครับ
มาฟังประวัติของมวยคู่เอกนะครับ ฝนหลวงสิทธิ์บุญมีชื่อวสันต์ใจสุขอายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์
ชกมาแล้ว ร้อยยี่สิบสอง ครั้งชนะ แปดสิบเก้า แพ้ สามสิบ เสมอ สาม ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนก้องนภาศรีมงคลที่เวทีอุบลราชธานีครับ
ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับขุนทรัพย์สุวิทย์ยิม ชื่อขุนทรัพย์วัฒนรัตนโชติ
อายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นชาวจังหวัดพัทลุง ชกมาแล้ว เจ็ดสิบ ครั้ง ชนะ ห้าสิบห้า แพ้ สิบสาม ครั้ง เสมอ สอง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนน มงคลแก้วสอสมหมายที่เวทีราชดำเนินครับ
ครับมาฟังผลการให้คะแนนของรองคู่เอกอีกครั้งนะครับ
กรรมการไพฑูรย์กบกลางให้ฝ่ายแดงขุนศึก สี่สิบแปด และอินทราชัย
เก้า กรรมการชุมพลอินตยศ ให้ขุนศึก สี่สิบแปด และอินทราชัย
ส่วนกรรมการชัยยุทธขำนเรศให้ฝ่ายแดงขุนศึก สี่สิบแปด และอินทราชัย
ชนะไปไม่เอกฉันท์ครับสองต่อหนึ่งเสียงครับสอง เสมอ หนึ่งเสมอ หนึ่ง

ชัดเจนนะทราบแล้วเปลี่ยนโอเคนะ
คู่นี้ฟอร์มสถิติที่สวนทางกันเลยนะครับ
มุมแดงนี่ห้าไฟล์หลังชนะมารวดเลยครับ
แล้วก็ไฟล์สุดท้ายนี่กลับมาต่อยที่กรุงเทพนะครับชนะน็อกที่อ้อมน้อย
ขณะที่มุมน้ำเงินนี่สามไฟล์หลังไม่ไม่ชนะใครเลยครับแพ้รวดเลย
ครับผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับพันเอกจิรวัตรอินเอี่ยมครับ
พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์พี่ชัย
ถือว่าเป็นพิกัดที่อยู่ในเวทของมุมแดงนะ

มุมแดงนี่ต่อยร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบห้าต่อยได้ครับ
ฝนหลวงสิทธิ์บุญมีนี่ครับไม่เกินร้อยยี่สิบหกนี่ต่อยสบายครับ
รูปร่างรูปร่างช่วงชกนี่ เพาะไล่เลี่ยกันเลยนะครับ
ฝ่ายน้ำเงินดูได้สูงได้หนากว่าครับ

แดงนี่มีอาจารย์บุญมีแพทย์พลสงฆ์แล้วครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับฝนหลวงนะครับ

ที่มีจิตใจชื่นชอบเรื่องราวของศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับขุมทรัพย์อีเกิลมวยไทย
ไม่เคยเจอกันมานะครับมวยคู่นี้อย่างที่เรียนไป

ครับฝ่ายแดงนี่เป็นมวยแข็งแกร่งปั้มตีรุนแรงครับ

ส่วนน้ำเงินนี่เป็นมวยมีหมัดมีศอกรุนแรง
เดิมคือพายชุมพลชุมพรลังนกเก่า

ว่ากันว่าจับตาดูศอกน้ำเงินให้ดีติดตามยกหนึ่งครับ
ผู้นำรายการศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบรรณเดินทางมาถึงแล้ว
ถ้าเป็นสมัยก่อนกางเกงสีแดงนี่ต้องฝนหลวงลูกเสด็จแม่พวงทองนะ
แต่นี้เป็นนักมวยรุ่นใหม่ครับฝนหลวงสิทธิ์บุญมีแดง สดๆเลย
ต้นๆนี่น่ากลัวเลยนะครับดูหนากว่านิดนึงด้วย

น่าจะได้เวทมวยนะฝ่ายน้ำเงินเนี่ย

ความน่ารักความสดต่างนี่ฝ่ายแดงครับ

เป็นเด็กรุ่นหลังเด็กรุ่นน้อง
แต่ว่าสภาพร่างกายนี่ต้องสุดยอดนะ

อาจารย์บุญมีนี่คุมคุมเกมมาเองเลยนะ

ขวาทั้งคู่อาจจะชกกันลำบากนิดนึง

การเดียวกันเนี่ยถ้าใครมีตีนหน้ามาช่วยเนี่ยมันมันมันเสริมความสวยงามนะ ทำลายจังหวะ
ต่อสู้ไปด้วยเลยตีนหน้า นี่โดยเฉพาะฝ่ายแดงนี่นะชกเป็นคู่เอกสองร้อยแปดสิบนี่สบายๆนะ

นี่ออกได้เลยคู่นี้สองร้อยแปดสิบบาทเป็นคู่เอกนะ

แฟนใครแฟนมันเลยเนี่ยเขามีเขามีแฟนประจำศึกของเขาอยู่แล้วนะทั้งคู่นะ

วันนี้ยอดมวยไทยรัฐนำมาออกทีวีให้ชมกันโดยโปรโมเตอร์ทรงชัย
แม่พูดถึงคุณทรงชัยแล้วยังไงสามสิบเอ็ดต้องย้ำกันอีกครั้งว่าความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นอีกนัดหนึ่งที่ราชดำเนินยิ่งใหญ่มากครับ
ไปดูว่าถนนชัยนี่ ร้อยยี่สิบเก้า ต่อ สอง ปอนด์ให้กับแสงมณี
ไปดูทักษิณเล็กครับเจอกับเพชรอูทองเป็นคู่รอง
พระจันฉายมาด้วยนะมาเจอกับลูกนิมิตร

มากิ่งซังก็ต้องมีอยู่ในรายการนี้เจอกับดาวรุ่งเพชรสุพรรณ
วิทยาเล็กกับเด่นเกียงไกรและพิชิตชัยค่าตัวหนึ่งแสนนะ

เจอกับการกอกรรมนาศ

ก็ติดตามชมนะครับแฟนๆในศึกวันทรงชัยไปบนเวทีก่อน
ในช่วงปลายยกที่หนึ่งผู้นำรายการแล้ว

อาวุธรุนแรงเลยแข้งซ้ายหน้านี่เสียงดังฟังชัดนะ
พอพูดปุ๊บมาเลยตีนซ้ายตีนหน้า
มวยความหนักความแรงนี่น้ำเงินจะได้เปรียบ
อืมเดี๋ยวต้องดูครับแดงมีตีนหน้าไหมรุ่นน้องนิดนึงนะ
แต่สดขึ้นมาเลยสี่ห้าไฟล์หลังนี่สวยงามเลย
ยับไปเรื่อยครับรุ่นน้องฝ่ายแดงนะ
ฝนหลวงแต่ชื่อน่ารักนะฝนหลวง แหม
ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ลูกเสด็จแม่พวงทองเลยนะ โอ้ยนั่นหมอนั่น
เหนียว เปิดเกมบ้าด้วยเข่าอย่างเดียวเล โอ้โหนึบเลย
เก๊งมานี่เลยนะเก๊งมาถึงตัวเก๊งมาถึงตัวเลย
ออกไม่ออกยังออกไม่ได้ครับ จะออกขวาเหมือนกันนะเมื่อสักครู่
ในช่วงปลายยกแรก
จะปีกองก็เร้าใจดีเหลือเกินนะ
นี่ครับกับยอดมวยไทยรัฐทุกวันเสาร์บ่ายสองโมง
คลองก็เย้ายวนให้คนต่อยกันจริงๆครับหมดยกที่หนึ่ง

เป็นฝ่ายขยับเดินเข้าหาครับ ครับ
ขุนทรัพย์นี่รอจังหวะ ดักเตะซ้ายโต้ครับ อืม

ใช่น้ำเงินก็ได้เปรียบรูปร่างใหญ่กว่าก็อ่า

ครับขอบคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับ
มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท

ต้นก็ดูขยักแรกดูน้ำเงินก่อนนะครับ
ลูกหนักเลยเตะขวาต่อยขวานี่ได้เลยครับ
ปลายก็มาลุ้นที่กางเกงสีแดงครับ
ขยักที่สองนี่ใช้ฝีมือเอาชนะไปได้หรือเปล่า

เกมเปิดด้วยครับเป็นมวยขวาเหมือนกันครับ
ถ้ามีติงซ้ายมีซ้ายมาช่วยนี่ได้เปรียบเลย
นี่ขวากับซ้ายขวาต่อขวาเนี่ยชกกันลำบากนิดนึงนะ

ฝ่ายแดงนี่ฝนหลวงน้ำเงินนี่คือ

ขุมทรัพย์จะโดนโกยหรือเปล่าวันนี้

โดนป้นหรือเปล่าเนี่ย เออสงสัย
สุขุมกัมภีรภาพเลยแดงฝนหลวงวันนี้
ดูดูการขยับเดินเข้าหานะฝนหลวงนะ

ซ้ายหน้าสวยงามครับลูกนี้เต็มเต็มลำตัว
น้ำเงินนี่แม่ ถ้าจะเปิด
ต้องเปิดเลยนะครับได้ความหนาความหนักได้

ซ้ายแน่น เลยครับ แข้งนี้ โต้ คืนโต้ คืน

รุ่นน้องแต่ขยับด้วยความมั่นใจ

เนี่ย มวยมันยังไม่ค่อยแพ้เนี่ย

ตัดเกม ยกเท เอาจนลง
ต้องมาถึงสามแข้งด้วยกันนะกว่าจะเกี่ยวลง
กองก็เร้าใจดีเหลือเกินนะ
ชวนให้คนต่อยกันอยู่เรื่อยนะปีกองแบบนี้
ดูเกมแล้วแพ้ชนะต้องไปว่ากันที่ปลายแล้วนะคู่นี้
ดูยาก ฮะ
เวทเวทของฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบ

ธรรมดาแดงนี่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าก็ต่อยได้นะ
ดูยึกยักยึกยักเดินเข้าหา

มวยไทยนี่สูงต่ำดำขาวไม่เกี่ยวนะน้ำหนักอย่างเดียวเลย
เด็กหนุ่มนะนะฝ่ายแดงนี่ถือว่า
ลูก นี่ครับ นี่โอ้ เจอ ซ้ายโต้ คืน ห้าว ไงนี่ขวามา สวย เลย

แดงนี่ยืดเยื้อไปปลายฝีมือดีครับ

โอ้โหเต็มเลยลูกนี้
นี้แน่นครับบังไม่ทันแข้งนี้มาเร็วมากเลย มัน
แข้งซ้ายหน้าเนี่ยมันบังยากบังยาก
พอบังแล้วตัวเองมันเตะไม่ได้ไงตัวเองต้องเสียจังหวะบังไปก่อนทีนึง

ไม่ได้มวยไทยนี่หลุดไม่ได้นะครับ
ตั้งแต่จังหวะเดียวเสียคะแนนเลยแหละ

ครับภาพช้าของมวยคู่เอกผ่านมาสองยกครับ
โอ้นี่ฝ่ายแดงฝนหลวงนี่หวดแข้งซ้ายเข้าไป

ครับ หักล้มไปเลย ครับ เตะวืด เลยขุน ชื่อเรีย โกรธ

สถานการณ์สองยกผ่านไปยกนี้คงจะเข้มข้นขึ้นแล้วนะครับ
แต่แดงนี่สดขึ้นมาถ้าไม่สดต่อยไม่ได้แล้วครับเวทนี้

ถือว่ายังเกาะติดสถานการณ์กันอยู่นะครับ
ไม่จากไม่ห่างไม่ไปไหนนะครับ

วันนี้เห็นตีนซ้ายของน้ำเงินขุมทรัพย์แล้วแดงแก้ยังไง

เอาละครับความวุ่นวายเกิดขึ้นอีกแล้วครับ

ไม่ได้ยังเหลี่ยมไม่ได้
เนี่ยยังยังมันโดนแข้งซ้ายรบกวนเรื่อยไงพี่ป่า
ทรัพย์วางแข้งซ้ายมาทำให้ฝนหลวงนั้นออกขวาไม่ได้
แล้ววันนี้ฝนหลวงนี่สงสัยจะเตรียมมาแข้งเดียว เข้าในตีได้ไหม

ต่างฝ่ายต่างเด้งต่างฝ่ายต่างตีไม่ได้เปรียบ

ต้องต้องเปิดเกมแล้วตอนนี้ฝนหลวงอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้
โอ้ยหลุดครับตรงนี้เนี่ยหลุด นี่
มีลูกศอกแล้วนี่หักแล้วแทง ไล่แขน

แทง หมุนไล่แขน

พยายามดันดันระวังแข้งซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้าย
ซ้ายคืนมาเกี่ยวเกี่ยวไม่ลง

แล้วเตะตีนหน้าไปเกี่ยวตีนหลังนี่มันอยู่ไกลมันเกี่ยวยาก
ซ้ายเริ่มจะทำงานได้เหมือนกันนะครับฝนหลวง
มีศอกรบกวนตลอดนะแสนทรัพย์

ติดในเข้าไปเรื่อยแล้วฝนหลวงตอนนี้อยู่ห่างไม่ได้

อืม นี่ครับแม่ลูกศอกนี่อันตรายนะ

คืนไม่คืน ไม่
คืนเริ่มหลุดครับโอ้โหเจอซ้ายก็ไปเต็มๆเหมือนกันครับ

เหรอผวาเหมือนกัน

ศอกแล้วรัดในแล้วเดี๋ยวต้องดูครับ

พยายามเด้งมาเด้งไม่เด้งเด้งไม่เด้ง

ดูแข้งขวาเตะ

หมดยกหมดยก

ทางขุนทรัพย์นี่หักเหลี่ยมเสียหลักไป ครับ

เข้าปั้มรัดตีเข่าใน

อ๋อแหม่โหดนะจังหวะเมื่อสักครู่เนี่ย

นี่ดูแดงจ๋าแจ้งกว่านะพี่ชัยนะ อ้าวยกสี่เป็นยังไงติดตามต่อครับ ครับ
ต้องเดินให้ลึกกว่านี้อีกนิดนึงนะครับอย่างน้อยก็ครึ่งก้าวแล้วครับสำหรับฝนหลวงสิทธิ์บนมีแดง
พออยู่ไกลแบบนี้ครับกว่าจะเดินเข้าไปก่อนในหรือออกอาวุธได้นี่แม่
แข้งซ้ายหนักๆของขุมทรัพย์ไปดีไม่ดีทำท่าจะหยุดดีที่สุดเลย
เกาะในแบบนี้ใช้ความสดพี่ปะ อย่าง เดียว เลย อย่าง เดียวเลยตอนนี้สดอย่างเดียว ต้องต้องเบียดที่ วงในอย่างเดียวแล้วครับฝน หลวง
ครับ ลูกไล่แขนลูกปั้มในนี่ดูว่าฝ่ายแดงนี่จะมีภาษีนะ กดแขนซ้ายของขุมทรัพย์ไว้ทำให้จับบนไม่ได้ก็ตีง่ายกว่า ขยับ
แทงขวา เข้าทุกเม็ แทงขวาขวา
ตีแล้วคาไว้เลยแช่ไว้แบบนี้แก้ยาก
ยับเดินละ ฝนหลวง ตีนซ้ายยังอยู่นะ
เปี้ยงเข้าไปเต็มเต็มลำตัวพยายามเกี่ยว
ตามด้วยหมัดซ้าย ฝนหลวงเริ่มเริ่มคุมเกมได้แล้วครับตอนนี้
น่าจะเหมายกแล้วแทงแบบนี้ต้องระวังศอกด้วยศอก

ไล่แขนกดแขนซ้ายไว้ไงเนี่ย
พอกดแขนซ้ายไว้ขุมทรัพย์ขึ้นบนไม่ได้ไงพี่ป่า
พอขึ้นบนไม่ได้นี่แทงถึงเอาน็อกเลยนะเนี่ย เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้เลยลำบากเลยแขนซ้าย
มีศอกซ้ายอันตรายเท่านั้นแหละนะ

แข้งขวาคูณเต็มเต็มเลยภาวะ
วางแข้งขวาเข้าไปแข้งนี้สวยเลยครับ
งั้นน้ำเงินซ้ำได้จิ้มขวาเกาะใน

โอ้โหตุ๋ยเลย ตุ๋ยสี่เจ็ดเลยแบบนี้ หันเป็นอีประเทืองเลย

ทีมงานสั่งเดินเลยฝนหลวง
สิทธิ์ปากพนังเกือบจะขึ้นไปชกเองเลยนะแต่แม่ไม่ทันใจไง
ศอกยังมีนะพี่ปาเนี่ยฮึดหน่อยศอกซ้ายยังมีตีนซ้ายยังมี

ถ้าขยันออกตีนซ้ายแบบนี้ครับได้หนักอยู่แล้ว
ศอกมือก็น่ากลัวอยู่ต้องงัดออกมาใช้หน่อย
กดแขนซ้ายเข้าไปไปไม่เป็นเลย ยึกยักยึกยักปลายยกสี่

ตีนซ้ายประเคนเลยแข้งนี้
นี่แหละรุ่นน้องกับรุ่นพี่อย่างนี้แหละ

ใช่ ถ้ามาไม่ดีรุ่นพี่สบตาหน่อยรุ่นน้อง ไม่สู้สายตานี่เรียบร้อยเลยนะ

ใช่คู่นี้ร่างกายอย่างเดียวเลยหมดยกสี่

ฝ่ายแดงนี่ฝนหลวงนี่โอ้โหโชว์ความแข็งแกร่งเลย

ถึงกับกระเด็นตามแข้งเลยขุนทรัพย์
ทรัพย์ก็พยายามเตะ ขวา เตะซ้ายโต้นะครับ ที่เมียหลวง
โดนฝนหลวงนี่รัด ปั้มตีเข่าใน

ไปดูไปชมยกสุดท้ายครับ

แต่ว่าบนเวทีตอนนี้เหมือนกับหลายอย่างจะสงบแล้วนะ คงจะยอมแล้ว
วันเสาร์หน้าเสาร์ที่ ยี่สิบหก นี่จัดไว้ดีเลยนะครับ
พลอยวิทยาหมูสะพานใหม่นะ ชิง แชมป์ไทยรัฐนะ เอ อ
เจอกับเพชรมงคลสุสาครมวยไทย
ครับแล้วมาดูว่ามวยคู่รองเมืองชนเล็กพอสวนทองใส่
กับยอดขุนพลวอยิงยงไอ้ปากแหวงนะ ปากแหวง
มาดูเก้าเด้งซูจิบะหมี่เกี้ยวแม่เด็กน่ารักเลยวันนี้
วันเสาร์หน้าเจอกับสลาตันโตโยต้าระยอง น่ารักมาก

ภูหลวงหัวหลวงน้ำแข็งครับกับสอนทองต่อหลักสองนะครับ ครับ

ถือว่าคู่มวยสัปดาห์หน้าน่าสนใจเลยนะครับโดยเฉพาะคู่นำรายการ
เพชรเมืองชนสุสาครมวยไทยกับพลอยวิทยาหมูสะพานใหม่
เมืองชนเล็กพอสวนทองกับยอดขุนพลวอยินยง
คู่นี้น่าดูมากเลยฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์
แต่ว่าตอนนี้บนเวทีของมวยคู่เอกวันนี้ก็ทุกอย่างสารภาพ
นี่แหละนะรุ่นน้องการกลับมาของไอ้เจ้าฝนหลวง

มาดีเลยมาด้วยความมั่นใจเลยนะ ไปที่ผลสักนิดท่านผู้ชมครับเปเป้
แนนคชสารเล็กกอกัมปนาทคู่นี้สนุกเลยนะครับ โพไซเล็กสุภกรรมสิงห์ชนะคะแนนจาก
นรงเล็กต่อศิลาชัยขุนศึกอพิมลศรีแพ้คะแนนอินทราชัยชห้าพยัคฆ์นี่เป็นคู่นำรายการ

เกิ้ลมวยไทยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์น้ำเงินรุ่นพี่
แดงรุ่นน้องนะครับแต่ความสดอยู่ที่แดง หมัดกับศอกครับ เป็น
อาวุธที่ย่นเวลาได้ เจ็บนะครับวันนี้น้ำเงิน แม่กางเกงสีแดงนี่เดี๋ยวลำบากทีมงานแล้ว
เทพธรรมะต้องส่องกล้องหาคู่เลยนะ

หลวงนะสองสามไฟล์หลังนี่ชกน่ารักมากเลย
เวทเนี่ยร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบหกก็สามารถเจอได้หมด

นี่คือฝนหลวงสิทธิ์บุญมี

ตอนนี้เข้าสู่ช่วงท้ายเกมนะครับ

ทรงมวยดีอาวุธหนักแน่นใช้ได้
โดยเฉพาะแข้งขวาแล้วก็มีความห้าวด้วย

วันเสาร์หน้าติดตามนะครับกับมวยดีๆวันเสาร์หน้านะครับ
อีกประมาณหมดยกนี้ครับก็คงจะต้องลาท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่ทราบผลการแข่งขันแล้วนะครับ
มวยไทยนี้ต้องมีการชูมือก่อนงั้นเดี๋ยวแฟนมวยไม่ยอมไงพี่ป่า

กับมวยดีนะครับเสาร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม
พลอยวิทยาชิงแชมป์กับเพชรเมืองชนนะครับ
เป็นเข็มขัดเส้นที่สาม ของศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
แล้วมวยนอกนั้นมวยชุดเด็กน่ารักทั้งสิ้นเลยนะ
สัปดาห์นี้มวยใหญ่สัปดาห์หน้านี่เป็นมวยเล็กๆมรดกทั้งนั้นเลยร้อยสี่
นี่ถือว่าน่า รักน่าดู น่าชมเลยนะครับ หมดยก สุดท้าย
คู่นี้ก็ให้คะแนนค่อนข้างจะง่ายพอสมควรเลย

หมัดเท้าเข่าศอกนี่คมเลย
แต่เวทวันนี้เป็นเวทของน้ำเงินนะครับ

ผู้ชนะนะครับฝนหลวงสิทธิ์บุญมีชนะคะแนนขุมทรัพย์อีเกิลมวยไทย
ผู้นำรายการศึกยอดมวยไทยรัฐ
ท่านผู้ชมครับศึกยอดมวยไทยรัฐเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ
จบรายการนี้ก็ชมร้องได้ให้ล้านต่อนะครับสำหรับแฟนๆ
วันนี้ทีมงานลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ